ถนนเข้าสารนะฮะถนนเข้าสารนี่เป็นถนนสำคัญของไทย

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติก็มาอยู่เยอะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้มีกองถ่ายภาพยนตร์มาเรื่องหนึ่ง
แล้วเขามาเซ็ตฉากดูข้างหลังคุณเขียนมาสอน
เป็นตุ๊กตายางมีภาพลักษณะโป๊เปลือย
แต่ทีมงานที่ไปถ่ายทำเขาก็บอกว่าเขาขอ
อนุญาตจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้ว

แต่ตอนขออนุญาตเนี่ยจะมาถ่ายทำอะไรเนี่ย
อันนี้เราไม่รู้ไงแต่ถึงเวลามาทำแบบนี้
แล้วคนที่เห็นที่อยู่แถวนั้นบอกโอ้โหทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ท่านนี้นี่ไปยืนว่าไปบอกเลยนะคุณ
คนเชิดขาวคนนี้ใช่ไหม ค่ะ ใช่นะ
ท่านนี้เป็น นายกสมาคมผู้ประกอบการถนนเข้าสารด้วยนะครับ

ใช่แล้วดูดารานักแสดงเขาแต่งตัวเขาก็แบบเขาก็ยืนแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

คุณมาทำได้ยังไงถุงข้าวสารเขากะจะสร้างได้เป็นถุงข้าวสารอะแล้วคุณมาถ่ายเป็นไอ้นี่ได้ยังไงใครเป็นการใครขออนุญาตมาเรียกมาเด็กเออ คุณไปฉันได้ไป เนี่ยฮะมีกองถ่ายภาพยนตร์มาถ่ายภาพยนตร์ที่ออกไปในแนว สื่อลามกอะฮะที่ถนนข้าวสารนะครับ
อยู่ในท้องที่ของสนชนะสงครามนะครับเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศนะฮะ
มาถ่ายเมื่อช่วงเช้าวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ
คือผู้ที่เข้าไปถามนายกสมาคมผู้ประกอบการถนนเข้าสาร
บอกว่าขณะเกิดเหตุกองถ่ายภาพยนตร์มาถ่ายทำฉากหนัง
ซึ่งปรากฏหญิงสาวสวมใส่ชุดหวือหวาใส่ชุดว่ายน้ำนุ่งสั้น
มีข้อความป้ายโฆษณาเกี่ยวกับพวกขายเซ็กทอยอุปกรณ์ทางด้านเซ็กอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ทำให้บุคคลที่อยู่ย่านนั้นไม่พอใจมากประชาชนระแวกนั้นก็โทรมาแจ้งตน
ตนก็เลยมาดูแล้วก็มีปากเสียงกับพวกกองถ่ายนะครับ
เนื่องจากตนไม่พอใจที่ทำให้ภาพลักษณ์ของถนนเข้าสารและประเทศไทยเสียหาย
ก็เลยประสานไปยังภูมิกับการสอนอชนะสงคราม ให้มาดูแล้วก็มาระงับการถ่ายทำ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไปคุยกับนายกสมาคมผู้ประกอบการถนนเข้าสารนะครับ
ซึ่งก็ให้สัมภาษณ์กับเราเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ฟังดูนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเราไม่ใช่เซ็กครับเราไม่ขายเซ็กครับ ไม่ขายเซ็กคุณต้องมาถ่ายที่อื่นที่เขามีขายเซ็กกันแต่ของเรานี่การท่องเที่ยวเราคุยถึงประเพณีวัฒนธรรมของเราชีวิตชาวบ้านพื้น
มาว่าเป็นยังไงนะครับ ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะที่ออกใบอนุญาตเนี่ย ต้องดูแลให้ได้ดี อย่าให้มีเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก ไม่ว่าจะ ถนนข้าวสารหรือที่อื่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเรา มันหมายถึงภาพพจน์ของเรา
นายกสมาคมเขาก็กลัวไงคะว่าถ้ามาถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็เห็นว่าเป็นถนนเข้าสารเป็นแหล่งโลกี
แล้วก็ภาพยนตร์เนี้ยออกสู่สายตาประชาชนทั่วโลกอย่างนี้ค่ะภาพลักษณ์ของถนนข้าวสารมันก็จะถูกมองในแง่ลบไง
ใช่คือถนนข้าวสารนักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักแหละเรื่องงานสงครานหรือว่าเป็นแหล่งที่ชาวต่างชาติมาเดินมาเที่ยว
มีร้านอาหารมีอะไรก็ว่ากันไปแต่มันไม่มีสื่อลามกแบบนี้
เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของผู้ผู้อนุญาตใช่ไหมผู้ที่อนุญาตให้มาถ่ายทำเพราะฉะนั้นทีมข่าวของเราก็เลยไปถามนะครับ
เจ้าของพื้นที่ครับภูมิกับการสนชนะสงครามนะครับพันตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุล

เป็นบริษัทที่ยื่นหนังสือมา

ขอใช้สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์จากประเทศอินเดีย
ในช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ของวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดมกราคม
ขอมายังกรมการท่องเที่ยวนะฮะคุณเขียนมาสอน โดยบอกว่าจะปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เจ้าพนักงานอนุญาตอย่างเคร่งครัด จะถ่ายทำด้วยความระมัดระวัง ค่ะ
เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีและประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อศิลปะวัฒนธรรม
และภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างเด็ดขาด
พอเขาส่งเรื่องมาที่สนชนะสงคราม
ก็เลยอนุมัติให้ถ่ายทำได้
พอถ่ายทำวันแรกเมื่อเช้าเมื่อวานเท่านั้นแหละ

พอมาเห็นแบบนี้ก็สั่งระงับการถ่ายทำในทันทีนะฮะ
ทางบริษัทก็แจ้งว่าการถ่ายทำของเขา

เป็นเนื้อหาเรื่องของการ
ดำรงชีวิตในประเทศจีน

ก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็ฉากการอยู่อาศัยเนี่ย

เมื่อออกอากาศไปเนี่ยจะไม่มีใครรู้หรอก

เหรอคะแต่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ย
ก็มีความผิดนะผิดกฎหมายนะคะ

ออกไปก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นถนนเข้าสารประเทศไทย

ก็แจ้งข้อหากับทางเจ้าของบริษัท

เกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่สิ่งลามกอนาจารย์
เรื่องการกระทำที่ขัดต่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ
รวมแล้วโทษก็จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ก็ติดต่อทีมงานติดต่อบริษัทผู้อำนวยการสร้างมารับทราบข้อกล่าวหา
คือคือไอ้บริษัทพวกนี้นะเวลาจะมาถ่ายทำเรื่องอะไรแบบนี้

เขาก็ขออนุญาตเฉยแต่พอข้อมูลเวลามาถ่ายจริงเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ของเราก็ต้องเอาให้ชัดเอาให้แน่แล้วตามไปดูให้ดีด้วย
บางทีมาเพื่อประชาสมพันธ์ภาพลักษณ์ของบ้านเมืองของท่าน
แต่มาถึงก็ใช้เราเป็นสถานที่อะไรไม่รู้

คือทางผู้ประกอบการที่ถนนเข้าสารบอกว่าแบบนี้เนี่ย
เวลามีคณะกรรมการอนุญาตอนุมัติให้ถ่ายทำแล้วเนี่ย
ควรจะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐลงพื้นที่ไปดูหน่อยไหม
ระหว่างที่เขากำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยว่ามันตรงตามที่เขาขออนุญาตไว้หรือเปล่า
หรือว่าเป็นสิ่งแบบนี้มันตรงกันข้ามกับที่ขอไว้อย่างนี้ค่ะ